สวัสดีครับกีฬาในวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับ
ก็เดี๋ยวมีให้ดูกันตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับทั้ง ยู ยี่สิบสาม แล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่
ยูยี่สามเนี่ยประเดิมแข่งก่อนนะครับในช่วงเวลาห้าทุ่มของวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันหน่อยเพราะเมื่อวานเนี่ยเดินทางไปถึงปั๊บตรวจโควิดเสร็จ
ก็ซ้อมครั้งเดียวนั่นแหละครับแล้วก็เดี๋ยวก็ลุยกันเลยครับคืนนี้
เพราะว่ามีเวลาในการเดินทางไปก็จะตรวจโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับ
ซึ่งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะก็แน่นอนนะครับรู้อยู่แล้วนะครับว่าการเตรียมทีมอาจจะไม่ได้มีสภาพความพร้อมเท่ากับคนอื่นนะครับ
แต่ก็สู้เต็มที่เหมือนกัน แล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ใส่คอนเซ็ปต์แล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายหลังจากที่เดินทางมาค่อนข้างจะเหนื่อยล้ากัน
เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วเป้าหมายส่วนตัวคือการทำให้เต็มที่กับทีมแล้วก็จะยิงประตูให้ได้ด้วยครับ
แล้วก็จะปรับเล่นกับพี่ให้เข้ากันแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ไม่ได้กังวลเท่าไหร่ครับเพราะว่าพี่ก็มีศักยภาพที่ดี
แล้วเราก็จะเข้าใจแล้วก็เล่นกับพี่ให้ได้ครับ
จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วก็หวังว่าจะยิงประตูให้ทีมชาติได้อีกครั้งครับ
มาดูสามแข้งน่าจับตามองนะครับของทีมชาติกาตาร์ชุดนี้ครับ
ชุดใหญ่มาแล้วสองเกมแล้วก็ถือเป็นดาวยิงตัวอันตรายของทีมชุดนี้นะครับ
ในรอบคันเลือกที่ไปแข่งขันกับที่ไทยไปที่มองโกเลียเนี่ย

และยังเคยลงสนามเป็นตัวจริงดวนกับทีมชาติไทยเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ในศึกยูสิบเก้าชิงแชมป์เอเชียด้วย
ส่วนคนที่สองนะครับก็คือคาเลสโมฮาเมด

ก็ติดชุดใหญ่มาแล้วเหมือนกันและเคยลงสนามเป็นตัวจริง
ปีกซ้ายในวัยยี่สิบสองก็เป็นนักเตะประสบการณ์สูงที่สุดในทีมชุดนี้
ติดทีมชาติกาต้ามากสุดนะครับของทีมชุดนี้
เล่นชุดใหญ่มาแล้วถึงสิบเอ็ดเกมด้วยกันและทำประตูให้กับชุดใหญ่ไปแล้วหนึ่งลูกด้วย
อย่างไรก็ตามครับมันน่าสนใจตรงที่ว่า
อดีตกุญซือชาวสเปนที่ขอคุมชุดใหญ่เพียงอย่างเดียว
ผลงานของคอโดบ้าในรายการเป็นทางการล่าสุดก็คือพาทีมจบแชมป์กลุ่มนะครับในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ก็ชนะสองเสมอหนึ่งมีเจ็ดคะแนนนะครับ
แม้ว่าจะไม่ใช่โค้ชที่มีโปรไฟล์หรูแต่ก็มีความคุ้นเคยกับการทำบอลเยาวชนมาพอสมควร
แล้วก็เคยคุมทีมชาติชิลีรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีมาแล้วด้วย
ตัวจริงนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับของทีมชาติไทยนะครับ
ประตูเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นนพพลละครพลจากบุรีรำแนวรับสี่คนนะครับ
ก็จะมีทรงชัยทองฉ่ำจากชมบุรีจับคู่กับอนุสักใจเพชรจากการท่าเรือ
แบ็คขวาเนี่ยบุคคลดีเหล็มดีนะครับ แล้วก็อาจจะมีนาคินพิเศษชาติเป็นตัวเบียดด้วย
ส่วนแบ็คซ้ายเนี่ยเป็นฉัดมงคลเรืองธนโรธนะครับจากชมบุรี
มิดฟิลคู่กลางก็มีวิลเลียมบาเดเชอร์ครับจากการท่าเรือจับคู่กับอิรฟานดอลลอจากบุรีรัมย์

ยืนทางซ้ายตรงกลางเนี่ยเป็นชานรงพรมศรีแก้วจาก